คุณผู้ชมฮะไปดูเหตุการณ์นี้ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
เพราะว่าผู้ชายคนหนึ่งกำลังถอยรถกระบะลงลำห้วยในหมู่บ้าน
ตั้งใจจะไปจอดริมนั่นแหละฮะเพื่อจะล้างรถ
ปรากฏว่าถอยไปถอยมาเอ้ารถตกน้ำจมไปทั้งคันแบบนี้
ต้องประสานกู้ภัยให้มาช่วยในการที่จะนำรถขึ้นมา
คุณดูสิหายจนไม่เหลือว่ารถมันอยู่ตรงไหนเลย
คือมองไม่เห็นแล้วค่ะตอนนี้เห็นแต่คนไปพยายาม

จมมิดคันแล้วฮะหน่วยกู้ภัยเมืองร้อยเอ็ดพร้อมชุดประดาน้ำนะครับ
ก็นำกำลังลงไปงมค้นหารถกระบะฮะ

โอ้โหรถผมไหลตกน้ำจมไปทั้งคันเลย
เหตุการณ์เกิดขึ้นในลำห้วยบ้านดอนหวาย
ขออภัยดอนควายนะครับถนนบ้านดอนควายบ้านไผลล้อม
ตำบลสะอาดอำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ด
ตอนแรกที่เจ้าหน้าที่ไปถึงเจ้าของรถยืนรออยู่ให้ข้อมูลบอกว่า

ผมขับรถกระบะมาที่ริมห้วยตรงนี้
ค่อยถอยค่อยถอยถอยท้ายลงมาบริมห้วย
เพื่อจะล้างรถจะใช้น้ำจากห้วยนี่แหละฮะ
แต่ในระหว่างกำลังจะลงจากรถ

แต่จู่รถทะไหลจมลงไปในลำห้วย
เขาตะโกนอย่างเดียวห้วยคุณห้วย
รถหายไปแล้วแป๊บหนึ่งฮะ
รถจมลงไปมิดคันเลยนะครับ
แล้วก็ทีนี้ตัวเขาเองก็พยายามแล้วนะคุณ
กระโดดน้ำกระโดดท่าลงไปแล้วล่ะ
แต่ว่าทำอะไรได้ล่ะคุณ
จะดึงรถทั้งคันขึ้นมาก็ดึงไม่ได้

แล้วก็ประสานเจ้าหน้าที่กู้ภัยให้ออกช่วยเหลือนะครับ
กู้ภัยจัดชุดประดาน้ำลงค้นหาใช้เวลาประมาณสองชั่วโมง
พบรถกระบะคันดังกล่าวติดอยู่ใต้ต่อหม้อสะพาน

ใช้ขอเกี่ยวจากรถยกคล้องกับรถกระบะที่อยู่ใต้น้ำ
แล้วใช้รถยกค่อยดึงสลิงดึงสลิง
นำรถกระบะขึ้นมาจากน้ำจนสำเร็จ
นี่คุณเดี๋ยวจะค่อยโผล่ค่อยโผล่ขึ้นมาแล้วนะ

เจ้าของเห็นรถบอกโอ้โหรถผมเนี่ยคงพังเละเหมือนกันนะฮะ
เพราะว่าตรวจสอบสภาพรถหลังจากจมน้ำทั้งคัน
มีน้ำอยู่ภายในห้องเครื่องและห้องโดยสารเต็มไปหมดเลยครับ
ก็แน่นอนฮะต้องเข้าอู่เข้าศูนย์เข้าซ่อมอย่างเดียวนะฮะ
ก็ให้รถยกนำไปไว้ที่บ้านของเจ้าของรถก่อน
เพื่อจะหาทางในการซ่อมแซมกันต่อไปนะครับ
ว่าดึงเบรกมือแล้วก็ตามแต่พื้นตรงนั้น
มันอาจจะเป็นดินดินที่ลื่นอยู่
เป็นเลนที่ลื่นอยู่รถมันก็สามารถไหลลงไปได้นะฮะ